ติดตามความคืบหน้ากันก่อนเรื่องเหตุสลดที่เกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยบนเกาะช้างนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็เข้าพื้นที่ไปตรวจสอบรีสอร์ทที่พังถล่มลงมา
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกห้าคน
ตอนนี้สั่งปิดชั่วคราวไปก่อนนะคะ
เพื่อที่จะตรวจสอบความมั่นคงของตัวอาคารรวมทั้งแบบโครงสร้างค่ะ
สยามบีชรีสอร์ทที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดพังถล่มลงมา
ทำให้นางสาวกฎชกรธรรมจักรอายุ สามสิบเจ็ด ปีนักท่องเที่ยวที่นอนอยู่เสียชีวิตทันที
และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในอาคารอีกห้าคนนะคะ
เป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายสามคน ในจำนวนนี้มีเด็กอายุเพียงสามขวบอีกหนึ่งคน
ทางทีมกู้ภัยค่ะได้ใช้รถแบ็คโฮรถเครนช่วยในการรื้อซากปรักหักพังออก
เพื่อค้นหาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
การค้นหาก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่าเป็นคานปูน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง จึงสามารถช่วยผู้บาดเจ็บออกมาจากซากคอนกรีตได้
ขณะที่นายจาตุรงสิงห์จตุรัสนักท่องเที่ยวที่พักอยู่ตึกใกล้กัน
แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ บอกว่าไปเที่ยวเกาะช้างกับเพื่อนรวม เก้า คน
คนที่ประสบเหตุนั้นเป็นเพื่อนที่มาด้วยกัน
แล้วก็เพิ่งพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้เพียงแค่หนึ่งคืน
ส่วนตัวเองไปพักตึกใกล้กันค่ะ
ในช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคิดว่าคนทะเลาะกัน
ไปสักพักเจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้เก็บทรัพย์สินมีค่าแล้วรีบออกจากตัวอาคาร
สำหรับอาคารหลังนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
รวมระยะเวลาที่ใช้งานถึงกว่า สิบสาม ปี
เป็นอาคารสองชั้นแบบยกสูงมีใต้ถุนทำจากคอนกรีต
สร้างอยู่ติดชายทะเลแล้วก็ภูเขาค่ะ
จากการเข้าไปตรวจสอบสภาพอาคารดังกล่าวค่อนข้างใช้งานมานานพอสมควร
และยังมีอาคารที่อยู่ในลักษณะเดียวกันติดกันอีกห้าหลัง
ขณะนี้ก็เลยสั่งให้หยุดบริการชั่วคราว
เพื่อตรวจสอบความมั่นคงของตัวอาคาร
รวมทั้งแบบในการก่อสร้างเพื่อจะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ขณะที่พลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพร้อมผู้บัญชาการ
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเดินทางเข้าไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่คลินิกอินเตอร์เนชั่นแนลเกาะช้าง
แล้วก็เตรียมจะเยียวยาผู้บาดเจ็บต่อไปค่ะ